แล้วมีชายคลุ้มคลั่งอีกที่หนึ่งที่มุกดาหารที่อยากเล่าให้ฟังค่ะ
เดี๋ยวคุณผู้ชมดูคลิปนี้นะคะถือไม้ปรีเข้าไป
อารวาสใส่พ่อค้าแล้วก็ไปข่มขู่เขาด้วยค่ะ
มึงมาเรื่องยาเสพติดมึงนี่บอกตำรวจคนกู มึงอย่ามาหอกกับกูแล้วมึงตาย
เอาไหม เล่นกับกู มือตายมึงมึงนี่นะ ไปไหนก็ไปเลย ชักหนี ไอติมเนี่ย นักเลงมาก เอาดิ เอาดิเอาดิเอาดิเอาดิ

อยู่ดีมาตะโกนด่าอารวาสใส่พ่อค้าขายไอติม
แล้วก็ในมือถือไม้ยาวแบบนี้ค่ะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สองที่มุกดาหารนะคะ
มีคนเอาคลิปนี้โพสต์ไว้ในโซเชียล
สาเหตุที่โพสต์ก็คือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยหน่อยเถอะ
จับตัวชายคลั่งคนนี้ไปหน่อยเถอะ
ชาวบ้านเขาอยู่กันอย่างหวาดภาวะก็กลัวว่าจะไม่ปลอดภัย
ทีมข่าวเลยลงพื้นที่ไปคุยกับคนที่ถ่ายคลิปนี้ค่ะ
เป็นแม่ค้าอยู่ที่จุดเกิดเหตุ
ในบ้านส่งเปือยตำบลบางทรายใหญ่อำเภอเมืองมุกดาหาร
แม่ค้าบอกว่าผู้ชายคนนี้เดินมาคนเดียว ครับ
แล้วก็จะชอบมายืนตรงนี้เขาชี้จุดให้ดูเลยนะ
มายืนตรงนี้เขาใช้คำว่าจุดประจำการ

คือจุดชมวิวสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สองอะค่ะ
แล้วมายืนจุดนี้เป็นประจำ
มีอาการแบบนี้นานแล้ว
ช่วงหลังอาการหนักขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้น

แล้วล่าสุดก็คือเหตุการณ์ในคลิปนี้ค่ะ

อารวาสใส่พ่อค้าขายไอติม
คนกลัวนะคะ นักท่องเที่ยวก็กลัวนะคะครับ

เคยแจ้งตำรวจแล้วแต่ไม่เห็นมาจับไป
ดำเนินคดีอะไรเลยแม่ค้าบอกอะค่ะทำยังไงได้บ้างคะ
นำตัวไปบำบัดรักษาหรือยังไงได้ไหมคือปล่อยไว้แบบนี้ไม่ได้ค่ะ
ก็นั่งอยู่คนเดียวบางทีก็พูดคนเดียวบางทีก็ขึ้นขึ้นมาแบบขึ้นด่า
นู้นคนนี้คนนั้นนะคะเหมือนพูดอยู่คนเดียวบางทีก็มีเครื่องปลา
ข้าวของบ้างอาจจะเป็นพวกขวดน้ำอะไรแบบนี้ค่ะ อยากวอนไปถึง
หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ให้เข้ามาจัดการยังไงครับ ก็อยากให้ช่วยเข้ามาดูแลค่ะ
เพราะว่าแถวนี้ก็คือมีแต่ผู้เท่าผู้แก่ค่ะที่ที่ค้าขายอยู่ก็เป็นชาวบ้านแถวนี้ทั้งนั้นค่ะ
ก็กลัวว่าจะเกิดอันตราย เจ้าหน้าที่เทศกิจของเทศบาลตำบลบางไทรใหญ่
ก็ให้ข้อมูลว่าผู้ชายคนนี้เป็นคนสติไม่ดี แล้วก็มานั่งจุดประจำการตรงนี้จริง
เป็นจุดชมวิวอะค่ะแล้วนั่งอยู่เป็นประจำเจ้าหน้าที่ก็เห็นนะคะ
แต่เจ้าหน้าที่บอกว่าก็คอยจับตาดูตลอดเนี่ยจุดชมวิวนักท่องเที่ยวเยอะพี่บุ๊ควิวสวยมากเนาะ
บรรยากาศดีดี บรรยากาศดีมากไม่ควรจะมี อะไรที่มันทำให้คนกลัวแบบนี้ไง
มาเจอแบบนี้ก็โอ้โหทำลายบรรยากาศเลยนะฮะ
เจ้าหน้าที่บอกว่าสิ่งที่ทำได้ตอนนี้ก็คือก็จับตาดู ผู้ชายคลุ้มคลั่งคน นี้มายืนอืมฮะ ครับ
เจ้าหน้าที่ก็คอยยืนดูคอย เฝ้าไม่ให้ก่อความวุ่นวาย บางทีคลาดสายตาไป อา ครับ
ก็เลยก่อเหตุวุ่นวายแบบนั้นแต่ก็เลยไม่แน่ใจว่าทำไมไปควบคุมตัวเขาไม่ได้
หรือยังไงมิวก็ไม่แน่ใจเหมือนกันน่ะ ใช่ค่ะ ต้องมีหน่วยงานเข้ามาดูแลนะ